วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษได้วางจำหน่ายเป็นวันแรกนะคะ
หน้าปกก็เป็นการวาดภาพโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งวันนี้ผู้บริหารของไทยรัฐนะคะรวมถึงผู้ประกาศข่าวก็นำหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ค่ะ
ฉบับพิเศษไปแจกที่โรงพยาบาลสิริราช หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับค่ะ
พร้อมด้วยผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ร่วมแจกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ ไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ ฉบับวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่ง
ถ่ายทอดเรื่องราวต่างของในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย
ก็นำไปแจกให้กับประชาชนที่ไปร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
หลวงราชการที่เก้าที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีบอกว่า
รู้สึกตื้นตันและดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประสบกรณิกรไทย
ที่ได้มาร่วมแสดงความอาลัยถวายในหลวงราชการที่เก้า
ที่โรงพยาบาลสิริราชในวันนี้ค่ะ
เพราะว่าคนมาเยอะมากแล้วก็แต่คิดว่าทุกคนคงมาเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่สำคัญ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ที่ ทำให้พวกเรานึกย้อนไปถึงหนึ่งปีที่แล้วนะคะ
วันนี้คงไม่ได้มีใครตั้งใจมารับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเป็นพิเศษ
ทุกคนคงมาด้วยใจแล้วก็อยากมาอยู่ให้ใกล้พระองค์ท่านที่สุดนะคะ
วันนี้ตื้นตันมากดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ประชาชนที่ไปรอรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากรับหนังสือพิมพ์นะคะ

จะเก็บรักษาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษไว้เป็นที่ระลึกอย่างดีค่ะ
แล้วก็มาร่วมพิธีด้วย

หาว่าไทยรัฐเขาจะแจก

บางอย่างมีเงินแต่ซื้อไม่ได้
แล้วอันนี้ทราบว่าเป็นภาพตั้งแต่
สิ้นพระชนปีที่แล้ว สิบสาม ตุลาห้าเก้า
ไทยรัฐเขาประมวลภาพไว้ทั้งหมดเลย
เลยมีความรู้สึกว่าอยากได้ไว้เป็นที่ระลึกอะค่ะ ปลื้มค่ะ แล้วก็ดีใจ ที่ทุกคนรักพระองค์ เรายังไม่ลืม นี่ครบรอบหนึ่งปี เราจะทำดีที่ตามที่พ่อสอนโดยตลอด สำหรับ

ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สิบห้า วัน สิบห้า รูปแบบค่ะ